เอาร้องลั่นถูกดึงขา ดิ่งสะดับเชื่ออาถรรพ์ผีพราย
คือที่บอกว่าสาวนี่คือเป็นผู้หญิงแต่จริงทั้งสองคนนี้เรียกป้าได้แล้ว ครับ
ป้าสมหวังนำหน้าเอาหม้อนะครับไปงมหอยป้าพุทธเดินตามหลัง
อยู่ดีป้าพุธหันมาช่วยด้วยช่วยด้วยป้าสมหวังหันมาป้าพุธจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาเลย
คุณผู้ชมครับ สิบโมงครึ่งได้ฮะของเมื่อวานนี้ครับตำรวจภูธรลานศักดิ์รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงไปงมหาหอยนะครับ
จมน้ำนี่ที่นี่ เป็นอ่างห้วยดงครับในตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพบว่าจุดเกิดเหตุเป็นโอ้โหใหญ่อะหนองน้ำขนาดใหญ่ แล้วลึกประมาณห้าเมตรอะโอ้โหท่วมหัวสองคนต่อน่ะ นะครับ ครับ
ใกล้ที่พบศพยังพบหม้อแล้วก็กระป๋องอย่างละใบ
สอบสวนนางสมหวังหรือป้าสมหวังก่อนนะครับ
เป็นเพื่อนของผู้ตายเล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ย
เป็นรุ่นน้องนะชื่อนางพุทธหรือป้าพุทธเนี่ยอายุห้าสิบห้า
ชวนกันมางมนะครับหาหอยกันจะเอาไปทำอาหาร
เอาหม้อมาเอากระป๋องมาไว้ใส่หอย
ส่วนป้าสมหวังเนี่ยงมเนี่ยเดินนำหน้า
ป้าพุทธเนี่ยงมเดินตามหลังนะครับ
ทั้งคู่เพิ่งจะลงน้ำแล้วเพิ่งกำลังจะออกจากฝั่งไปไม่กี่เมตร
ได้ยินเสียงป้าพุทธช่วยด้วยช่วยด้วยไม่รู้อะไร
ดึงขาหันไปปั๊บ โอ้โหป้าสมหวังเห็น
ป้าพุทธผุบผุบโผล่โผล่ผุบผุบโผล่นะป้าสมหวังก็ถอยหลังเข้าฝั่งแล้วโยนหม้อที่ผูกเชือกติดเอาไว้เนี่ยโยนทิ้งไป

นี่แหละครับแต่พูดถึงตามหลักเนี่ย
แกทำถูกนะตะโกนโยนยื่นเห็นไหม

ชันสูตรนะครับไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย

แขนขาอ่อนแรงหรือเป็นตะคริวหรือเปล่า

ว่า เชื่ออย่างที่วอลข้างหลังที่เราให้คุณผู้ชมดูไป

เวลาเราเป็นตะคิวเราจะรู้สึกเหมือนขามันบีบ ใช่

เคยเป็นในน้ำแค่บนบกก็แย่แล้วพี่เบิร์ต
พี่เคยแต่ยังดีที่จับแบบจับขอบสระเอาไว้